ไปดูร้านตัดผมไอเดียผีครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่โอ้โหรับเทศกาลวันฮอลโลวีนได้แบบคึกครื้น
แล้วแถมว่าน่ากลัวด้วยนะเอาไปดูบรรยากาศโดยรวมกันก่อนครับ
นี่พี่แจ็คสเปโร่คนเดิมไหม โอ้ผมว่าไม่น่าจะใช่คนเดิมแล้วล่ะ
เพราะว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ แล้วพี่คนนี้นะโอ้โหดูแต่งหน้าเป็นแจ็คสเปโร่

เขาแต่งเป็นผีแบบนี้รับเทศกาลฮาโลวีนครับ
ปกติร้านนี้นะเขาตั้งชื่อร้านตามภาพยนตร์สุดหลอนเรื่องดังอยู่แล้ว
รวมทั้งตกแต่งเป็นบาร์เบอร์ย้อนยุคแบบฉบับอังกฤษตามรอยหนังดังแล้วก็มีไอเดียสุดหลอนตามภาพยนตร์อยู่แล้ว
พอในช่วงเทศกาลวันปล่อยผีแบบนี้ก็เลยมีแนวคิดแต่งตัวเป็นผีคอยรับลูกค้าทั้งไทยและชาวต่างชาติ
แล้วก็เดินทางเข้าไปให้เขาตัดผมแบบนี้นะครับยิ่งในช่วงเทศกาลวันฮาโลวีน
นี่ก็ต้องไปแต่งพงตัดพงตัดผมซะหน่อยให้มันแบบว่าหล่อแบบนี้ครับ

ใช่ไหมจริงแล้วถ้าเกิดว่าคุณชนะเข้าไป

เห็นไหมคุณชนะทำเพื่อคุณผู้ชมขนาดนี้